ส่วนไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะฮะเราก็ต้องดูคนอื่นบ้างนะฮะ
โดยเฉพาะดาราที่ใกล้ชิดคุณแต้วแล้วกัน
โอ้คุณแต้วเนี่ยคือเขาเพิ่งไปร่วมงาน ด้วยกันกับดีเจมะตูมครับ
เราจะเห็นคลิปที่เขาไปเต้นด้วยกันนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
เอาจริงคุณแต้วนี่เพิ่งมีข่าวก่อนหน้านี้กรณีผู้จัดการเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นงานที่คุณแต้วได้ไปร่วมงานกับคุณมะตูมล่าสุดเลย
คุณแต้วก็บอกก็อยู่ใกล้ชิดกันอยู่ในห้องเดียวกัน
ตอนแรกก็ใส่หน้ากากแต่บางจังหวะที่มาเต้นแบบนี้
ใช่แล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันด้วย
ทีนี้พอรับสายจากคุณมะตูมว่าคุณมะตูมทราบว่าเพื่อนเนี่ย
ที่ไปที่บายันทรีด้วยการติดโควิดเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณแต้วเองเนี่ยก็บอกพอคุณมะตูมโทรบอกคุณแต้ว
แล้วเดี๋ยวฟังนะคุณแต้วเองก็ต้องมีการไปตรวจเชื้อ
ต้องมีการกักตัวเหมือนกันเอาฟังที่คุณแต้วไลฟ์หน่อยค่ะ
เช้าวันนี้ค่ะ ประมาณสักสิบโมงค่ะ
แล้วก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามคำแหง
พอทราบว่ามะตูมตรวจเป็นบวกปุ๊บ
ก็เลยทีนี้ก็เลยต้องทำการกักตัวนะคะ
จริงๆพรุ่งนี้ต้องมีการถ่ายละครค่ะ ก็ก็ได้บอกกองละครเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต้องกักตัว
ตั้งแต่วันนี้ไปอีก สิบสี่ วันนะคะ อีก ห้า วันก็ไปตรวจค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มะตูมด้วย
คุณแต้วก็โพสต์ไทม์ไลน์ออกมาเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า กรณีที่ คุณแต้ว เนี่ยไปเต้น เป็นดาวติ๊ก ต็อกกับคุณมะตูม เนี่ยจะเริ่มต้นกักตัวค่ะ ก็ หลาย คน
คือวันที่ สิบเก้า นะวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ
ก็ไปเจอมะตูมแบบใกล้ชิดเลยตั้งแต่บ่ายโมงไปแต่งหน้าทานข้าวกับมะตูม
แล้วก็มีการไลฟ์กันนะฮะแล้วก็เวลาสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
ประชุมงานกับเพื่อนที่ทองหล่อแล้วก็เวลาสามทุ่มกลับบ้าน
ก็นอกจากวันที่ สิบเก้า ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าไปเจอมะตูมนะครับ วันที่ ยี่สิบ วันพุธที่ ยี่สิบ เวลา สิบโมงเช้า
เวลา สิบสี่นาฬิกาวันเดียวกันคือวันที่ ยี่สิบ คือเมื่อวานนี้ ทราบผลการตรวจโควิด สิบเก้า ว่าเป็นลบ ค่ะ
ก็คือไม่ติดนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาทราบผลจากมะตูมว่าผลตรวจโควิดของมะตูมเป็นบวก
หลังจากนั้นคุณแต้วก็เริ่มกักตัวตัวเองทันทีนะครับแล้วก็เนี่ยก็เปิดเผยไทม์ไลน์ออกมาแบบนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็ล่าสุดเมื่อสี่ชั่วโมง ที่ผ่าน มาเนี่ยนะคะ คุณแต้ว ก็ออกมา เต้นนี่แหละ จะเริ่ม ต้น กักตัวค่ะ ก็
เราเจอกันแล้วนะเป็นไม่เป็นว่ามาค่ะหญิงจะสู้ รอบนี้พีคสุดครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็เธอก็เต้นแบบนี้อีกนะฮะขอมอบเพลงนี้ให้กับคนที่เป็นแฟนคลับนะครับ
นี่คุณแต้วนะฮะ นอกจากนั้นยังมีเพื่อนในวงการคนอื่นๆที่ใกล้ชิดกับดีเจมะตูมเนี่ยนะคะ
อย่างคุณพีเคคุณพีเคเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์โชว์ผลตรวจโควิดว่ายังไม่ได้ติดเชื้อ
คุณพีเคก็รีบไปตรวจเหมือนกันนะ ใช่ค่ะนี่คุณพีเคเขารอบที่สองแล้วนะที่เขาแบบไปตรวจเนี่ย
คือโพสต์ใน ไอ จี เมื่อกลางดึกว่าตีสองละสองอาทิตย์ที่ผ่านมาไปโรงพยาบาลมาสองรอบ
ตรวจโควิดสองรอบผ่านมาสองรอบโดนงานแคนเซิลมานี่ก็รอบที่สองละเริ่มชินแล้ว
แต่ครั้งนี้น้องรักติดโควิดแล้วก็แท็กดีเจมะตูมนะคะบอกว่าเป็นห่วงนะแต่เดี๋ยวก็หาย
ส่งกำลังใจให้คนโดนแคนเซิลงานทุกคนนะครับ เข้าใจเลยเวลารายได้มันลอยผ่านมือไป
แต่เราก็จะผ่านไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ด้วยกัน อืมแล้วก็ดีเจมะตูมเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
ในสิ่งที่ดีเจพีเคเขาโพสต์บอกว่ากราบขอโทษพี่พีเคด้วยนะพี่เป็นห่วงนะพี่นะ
ดูแลตัวเองนะครับนี่มะตูมเขาก็ไปโพสต์ตอบ พี เค ไว้แบบนี้นะฮะ อ่าส่วนคุณเปิ้ลนาคอน ค่ะ
คุณเปิ้ลนาคอนก็เป็นผู้ที่บอกว่าตัวเปิ้ลเองก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
เพราะเพิ่งไปเข้ารายการรายการหนึ่ง ในวันที่มะตูมก็ไปออกรายการนั้นด้วย นะครับ ค่ะ
ดังนั้นคุณเปิ้ลนาคอนนะครับก็ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลพร้อมกับภรรยาสุดสวยคุณจูน
พร้อมกับแนบแคปชั่นอธิบายเพิ่มเติมว่ามาตรวจหาเชื้อโควิดพร้อมจะกักตัว สิบสี่ วัน
เริ่มต้นคืนนี้ครับก็คือเมื่อคืนนี้นะเริ่มต้นในการที่จะกักตัวและสำหรับคุณเปิ้ลนะครับ
ไม่พบเชื้อโควิดนะคะแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะอีก สามถึงห้า วันต้องกลับไปตรวจซ้ำค่ะ
แล้วก็กักตัว สิบสี่ วันกันทั้งครอบครัวตามมาตรการค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ
นี่ครอบครัวของคุณเปิ้ลนาคอนนะครับ

เป็นเพื่อนสนิทใน วงการ พี่สาวคนสนิทอย่างดี เจ ต้นหอมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะอ่า ก่อนอื่นเราเราครับ
ก็อัปเดตคลิปเหมือนกันแล้วก็บอกเอาไว้บอกว่า
คนที่เพิ่งร่วมงานกับหอมเนี่ยหอมเข้าใจกำลังกังวลใจ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งร่วมงานไปแล้วก็คนที่กำลังจะร่วมงาน
ขอชี้แจงว่าเราเจอกับดีเจมะตูม
เจอกันตั้งแต่วันที่ห้ามกราคม
หลังจากนั้นนะคะต้นหอมไม่ได้เจออีกเลย

อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้นหอมชี้แจงนะ
จะออกจากโรงพยาบาลจากอาการท้องเสีย
ทีนี้พอเข้าโรงพยาบาลเขาก็ต้องตรวจโควิดใช่ไหม
แล้วผลก็ออกมาเป็นลบเมื่อวันที่สิบสี่มกราคม
ทีนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่เพิ่งร่วมงานกับหอม
หรือกำลังจะร่วมงานสบายใจได้ ครับ
ใช่ค่ะคือมันเป็นภาพที่
ไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนดาราด้วยกันอยู่บนเรือยอร์ชกับกลุ่มเพื่อนสนิท
ไปเที่ยวกันหลายคนเหมือนกันภาพนี้
แล้วก็มีคนมาบอกว่าโอ้โหกลุ่มนี้อันตรายอะไรหรือเปล่า
ดีเจต้นหอมก็พูดในธรรมนองเหมือนแบบ

ใช่เพราะว่าอันนี้คือถ่ายวันที่สามมกราคม
ตอนนั้นที่เขาไปเที่ยวที่ภูเก็ตด้วยกันใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
รวมถึงคุณลูกเกดเมธินีก็บอกเหมือนกันว่า
อยู่ในภาพนี้เหมือนกันแต่ภาพนี้มันเป็นภาพตั้งแต่สามมกราคมแล้ว
แต่คุณต้นหอมโพสต์ค่อนข้างจะร้อนแรงนะ
เปรียบเปลยนะครับ
ส่วนคนในวงการคนอื่นทันทีที่ทราบข่าวว่า
ดีเจมะตูมติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ก็รีบไปตรวจตัวเอง
ใช่อย่างอาจารยิ่งศักดิ์เขาก็ร่วมงานกับดีเจมะตูมเหมือนกัน
อาจารยิ่งศักดิ์ก็เลยรีบไปตรวจที่โรงพยาบาลบำราชนราดูน
บอกว่าทราบผลการตรวจแล้วแล้วก็ผลเป็นลบด้วย
คืออาจารยิ่งศักดิ์เขาก็กังวลเหมือนกันนะครับ
เพราะเขาเพิ่งไปออกอีเวนต์มาคุณ
คือเจอมะตูมนะครับ
แล้วอีกวันก็ไปออกอีเวนต์
ซึ่งมีรัฐมนตรีสามคน
คือท่านรองนายยกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทิน
แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยคุณตีสาธิต
แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยศึกษานางกระหนกวัน
ร่วมงานด้วยเพราะว่าเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของเมนูกัญชง
แต่ทีนี้สามรัฐมนตรีไปร่วมงานด้วย
นะฮะแต่เขาบอกว่ามีมาตรการ

แล้วก็คนอื่น มดดำนะครับ ค่ะ
ดำก็ไปตรวจหาเชื้อเมื่อคืนนี้
จริงๆคือคุณมดดำบอกว่าไม่ได้เจอกับดีเจมะตูมหรอก
แต่ว่าเมื่อคืนเพื่อความสบายใจ
คือก็มีคุณมดดำแล้วก็คุณเช้าไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
เดี๋ยวผลน่าจะออกช่วงวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ใช่นะครับคือตอนนี้ต้องค่อยจับตามองไทม์ไลน์

ว่าแต่ละคนไปพื้นที่เสี่ยงเดียวกันกับมะตูมหรือเปล่า
ไปวันไหนอะไรอย่างไรเพื่อความแน่ชัด

ดาราคนนู้นคนนี้น่ากลัวอะไรอย่างนี้
มันก็จะวิตกกังวลกันไป